ไซเบอร์บุกไปจับแล้วนะคะสำหรับนายสุวินัย
ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะมีการเห็นกันทางผ่านทางโซเชียลกันบ้างแล้ว
หลังจากที่เขามีการโพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็อ้างว่า
สามารถที่จะทำพิธีต่อดวงชะตาให้กับบุคคลสำคัญให้หายป่วยได้ อืม
นี่แหละตำรวจกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ
หรือว่าตำรวจไซเบอร์ก็ไปเลยบ้านที่ย่านพัฒนาการนะคะ
นำตัวนายสุวินัยพรนวลัยอายุหกสิบหกปีไปสอบปากคำ
หลังจากที่เจ้าตัวไปโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กทำนองว่า
ทำพิธีต่อดวงชะตาตามความเชื่อให้บุคคลสำคัญหายป่วยได้
มีการเปิดบัญชีรับบริจาคนำเงินไปทำพานบายสี
และทำพิธีกรรมต่างๆโดยเปิดรับบริจาคไปไม่กี่ชั่วโมงไม่น่าเชื่อนะ
คนโอนเงินไปเกือบเจ็ดแสนอะแล้วพอไปตรวจสอบบน เฟซบุ๊ก ของนายสุวินัยนะคะก็
พบว่ามันมีลักษณะมีพานบายสีหลากหลายขนาดมีการเขียนข้อความไว้ทำนองว่า
เป็นพานบายสีนี่นี่นี่อย่างงี้เพียบเลยเห็นไหม อ่า
ที่จะขอให้เทวดาช่วยให้บุคคลสำคัญหายป่วย
ครั้งแรกทำไปแล้วในคืนวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
และจะมีการทำครั้งที่สองและครั้งที่สามตามมา นายสุวินัย
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คเพิ่มเติมว่ามียอดบริจาคเข้ามาในบัญชีหกแสนกว่าบาท
ก็เลยแจ้งปิดรับบริจาคไปในช่วงเวลาบ่ายโมงเมื่อวานนี้
อ้างบอกว่ามีผู้ใหญ่แนะนำมาก็เลยปิดไปแล้วนะคะ
ตำรวจไซเบอร์ก็ออกมาเปิดเผยแบบนี้ว่า
เงินที่ประชาชนเนี่ยโอนเข้าไปในบัญชี
เกือบเจ็ดแสนบาทนายสุวินัยเขาโอนเงินกว่าสามแสน
ไปให้ที่สำนักหนึ่งค่ะเป็นสำนักที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมา
เพื่อทำพิธีส่วนที่เหลือนายสุวินัยเอาไปซื้อทำพานบายศรีสู่ขวัญ
แล้วจะเตรียมนำไปถ่ายชีวิตโคกระบือและทำพิธีในส่วนอื่นๆต่อไป
และเจ้าตัวก็บอกแบบนี้นะว่ายืนยันทำด้วยเจตนาที่ดี
เพราะมองว่าหากวิทยาศาสตร์ช่วยไม่ได้ก็ต้องใช้พิธีกรรมเข้ามาช่วย
ลองไปคุณผู้ชมคะฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พูดเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ส่วนตัวเขาเองด้วยเขาทำเป็นด้วย
แล้วก็ส่วนที่เขาจ้าง จ้างสำนัก เหมือนลักษณะสำนักสงฆ์ส่วนหนึ่งเนี่ย ช่วยทำพิธีด้วย
ก็สองส่วนเขาก็สามารถเขาก็เหมือนว่าเขารู้วิธี
ซึ่ง บางครั้งเขาบอกว่าทางวิทยาศาสตร์ช่วยไม่ได้เขาก็อยากช่วยทางเรื่อง สายเวททำนองนั้นนะครับ
เห็นว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะเป็นคนที่เหมือนชื่นชอบในในใส่ความเชื่อด้านคุณสัยด้านเวทมนต์อะไรอย่างนี้จริงไหมคะ
ในเบื้องต้นก็เป็นความความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับผมก็ไม่กล้าไปก้าวล่วงได้นะครับ
แต่เบื้องต้นก็คงอาจจะมีความเชื่อบ้างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องศาสนานะครับ แต่ก็ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
อืมทีนี้ประวัติของนายสุวินัยหน่อยก็แล้วกันนะคะ อดีตเขาเคยเป็นอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งหนึ่งครับ
แล้วก็กลายเป็นที่รู้จักเมื่อครั้งตอนนั้นเนี่ยมันมีข่าว
ข่าวที่เขาเป็นสิทธิเอกของนายกิติประพัสโรบลหรือว่าอาจารย์กู้

ถูกจับในกรณีหลอกลวงเรื่องผีเปรตคำชโนธที่อุดรธานีนั่นแหละค่ะ
เมื่อปีสี่สามนะนายสุวนัยก็เป็นคนที่อยู่เคียงข้างอาจารย์กู้
แล้วก็เคยไปเยี่ยมตอนถูกจับด้วยนะคะ
ปัจจุบันเนี่ยตัวนายสุวินัยเขามีตำแหน่งเป็นประธานยุทธศาสตร์วิชาการสถาบันทิศทางไทย
ก็มีการเขียนบทความต่างเผยแพร่ทางเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีคนที่ติดตามอยู่เป็นจำนวนมากด้วยค่ะ